ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะนี่ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ
เจ้าของร้านขายส้มตำอยู่ที่ระยองบอกกำลังฉลองปีใหม่กันอยู่
อย่างสนุกสนาน มีรถกระบะจอดอยู่คันหนึ่ง ค่ะ อะ
อยู่ดีวัยรุ่นในพื้นที่เนี่ยขึ้นมานั่งบนรถอ่า
ก็เป็นห่วงรถเขาแต่คุยกันไม่รู้เรื่องฮะ
ไปไปมาเนี่ยมีปัญหากัน
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยย้อนกลับมาอีกรอบนึงเนี่ย
พาพวกมาสามสิบคนได้

นี่คือเจ้าของร้านขายส้มตำไก่ย่าง นะชื่อนางประนีพักดีแสงนะครับ
เอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนบอกมีกลุ่มวัยรุ่น ประมาณสามสิบคนได้
บุกมาที่ร้านของเธอ นี่เห็นไหมนี่ฮะใครต่อยใครก็ไม่รู้แบบนี่มั่วไปหมดเลย
เธอบอกตอนนั้นเธอกับญาติญาติกำลังเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอยู่
สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา สุดท้ายน้องเธอเนี่ย
ถูกรุมทำร้ายเข้าไปบาดเจ็บสาหัสนะฮะน้องเธอชื่อนายสวัสดิ์อายุสี่สิบห้าปี
ถูกท่อนเหล็กท่อนไม้ถูกขวดฟาดเข้าศีรษะนะครับ
เป็นแผลชะกันเลือดไหลไม่หยุดจนหมดสติไปเลยเลือดข้างในสมอง
นี่นะฮะ ส่วนตัวเธอกับญาติญาติเป็นผู้หญิงทั้งหมดก็หวาดกลัวนะ
กลุ่มชายชะกันทั้งนั้นมาทำร้ายแล้วถูกคมคู่จากกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ไม่กล้าเปิดร้าน แล้วก็เป็นห่วงว่าจะถูกบุกมาทำร้ายอีก
เลยให้ญาติผู้ชายอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
พาออกไปจากพื้นที่กันก่อน ผู้หญิงในคลิปนะฮะ ซึ่งขณะนี้นะ
ผู้หญิงในคลิปแล้วก็คู่กรณีนะครับที่ชื่อหนึ่งนะครับ
ยังขี่จักรยานยนต์มาวนเวียนอยู่หน้าบ้านของเธอเลย
อันนี้ทาง พี่ปรานีเขาบอกนะพี่ปรานีเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ
แล้วเธอก็แปลกใจว่าหลักฐานเธอก็มีเนี่ยคลิปนี้เห็นไหมเนี่ย
แต่ทำไมตำรวจไม่จับมันเข้าข่ายพยายามฆ่าชัด
อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้หน่อยเธอจะได้ทำมาหากิน
จะได้เปิดร้านต่อถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
ปณีเจ้าของร้านขายส้มตำไก่ย่างบอกว่าเธอต้องการปกป้องรถของเธอ
แต่บานปลายถูกทำร้ายกันแบบน้องชายนี่สาหัสปางตาย
ตอนนี้ไม่รู้จะไปพึ่งใครจริงนี่นะฮะ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปตามเรื่องนี้นะครับได้คุยกับหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
วนิดานะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเธอกับแฟนจอดรถกระบะสี่ประตูจอดอยู่หน้าร้าน ส้มตำไก่ย่างของพี่ประนี
ไม่ได้ล็อกรถ อยู่เนี่ย มีเด็กวัยรุ่นแถวบ้านนี่แหละ ชื่อหนึ่งกับชื่อจิน
เปิดประตูขึ้นไปนั่งบนรถ ค่ะ
แล้วจินเนี่ยไปนั่งเบาะคนขับหนึ่งนั่งเบาะข้าง
เธอก็รีบเดินไปบอกให้ลงจากรถแต่จินบอกนี่รถเขาลูกพี่เขาซื้อให้
ส่วนหนึ่งบอกอ๋อผมไม่รู้เรื่อง จินเขาชวนมา ทีนี้ก็เกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
เธอก็ไปหยิบหลักฐานเล่มทะเบียนรถเนี่ยเอามาให้ดูนะต้องการจะไปหยิบมันมันเก็บอยู่ในรถอยู่แล้ว
แต่ว่าหนึ่งกับจินก็ไม่ยอมให้เข้ารถแล้วหนึ่งบอกให้ไปพาคนมาเคลียร์
นี่เธอก็ไม่รู้จะเคลียร์อะไรก็มันรถเธอสุดท้ายก็เสียงดังกันนะ
มีการวิวาทะอะไรกันจนแฟน แล้วก็น้องชายของเจ้าของร้านส้มตำไก่ย่างที่บาดเจ็บสาหัสที่ชื่อสวัสดิ์
แล้วก็ญาติญาติผู้ชายอีกสามคนนะฮะเดินมาดูแล้วบอกให้หนึ่งกับจินลงจากรถ
แล้วก็ชี้หน้ากันไปชี้หน้ากันมาสุดท้ายเนี่ยมีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
แฟนของเธอก็พยายามห้ามให้หยุดนะทำให้หนึ่งกับจินเนี่ยหยุดแล้วก็กลับไป
แต่วกกลับมาอีกรอบนึงพร้อมกับพวกอีกสามคนรวมเป็นห้าคน
หนึ่งในนั้นก็คือคนในคลิปที่ชื่อโอ๊ต นี่ฮะมาถึงเนี่ยปรีเข้ามาทำร้าย
เธอก็พยายามห้ามกันพยายามแยกกันเอาไม่อยู่ฮะ
โอ๊ตนี่เสื้อสีดำใช่ไหมคะ ใช่ นี่ที่รอบนี้มาห้านะรอบแรกมาสอง อ๋อ
รอบสองมาห้าห้ามกันรอบนี้นึกว่าจะจบแล้ว
พวกหนึ่งจินอะไรโอ๊ตเลยเนี่ยกลับไป แต่ย้อนกลับมาอีกรอบสามคราวนี้ยกพวกมา
สามสิบคนได้ มาที่หน้าร้านตะโกนด่านะ
แล้วก็ให้คนที่ชกต่อยกันรอบที่สองเนี่ยให้ออกมาหา
แต่รอบสุดท้ายรอบสามเนี่ยจินไม่มาคนที่เปิดรถขึ้นไปนั่งคนแรกเลยอะ
แล้วที่ร้านส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงแล้วก็เด็กนะครับผู้ชายก็มีแค่สามคนนั่นแหละ
ก็พยายามไกลเกลี่ยกันขอโทษกันยกมือไหว้กันแล้วอะไรก็แล้ว
แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจก็มาคนนึงห้ามไม่ห้ามไม่ได้
เห็นไหมฮะตำรวจมากี่คนนะคะอ่าในคลิปน่ะเออมากี่คนตำรวจอะ
มานายหนึ่ง แล้วพวกกี่คนนะสามสิบ เอายังไงไหวอะคะ ได้
แต่คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไงคือในมุมหนึ่งก็ทางสายตรวจก็อาจจะมาดูก่อนใช่ไหม
ก็ต้องเข้าใจว่าคืนนั้นก็อาจจะเหตุเยอะเหลือเกินด่านเดินอะไรอีก
นี่ฮะ สุดท้ายเนี่ย มีการปลาขวดเข้าใส่ร้านต้องวิ่งหาที่หลบกันนะครับ
แล้วกลุ่มเนี่ยสามสิบคนนี้ก็กรูเข้ามาในร้านท่อนเหล็กท่อนไม้ขวดอะไรเต็มไปหมด
ในร้านก็มีแต่ผู้หญิงมีผู้ชายอยู่แค่สามคนต้านไม่ไหว
ทำให้นายสวัสดิ์น้องชายของเจ้าของร้านที่หลบอยู่ในครัว
แล้วก็ญาติอีกคนนึงเนี่ยที่อยู่ในครัวเนี่ยถูกทำร้ายเข้าไปนะฮะ
โดยญาติคนหนึ่งวิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้แต่สวัสดิ์นี่ถูกตีจนล้มฟุบหมดสติจมกองเลือด
อุ้ยตาย เลือดอาบเลยอะ ดูสิเห็นไหม ถึงขั้นเลือดคั่งในสมองอะ ค่ะ
ตอนนี้เจ็บสาหัสนะครับ แล้วตำรวจก็มาเสริมอีกสองนายมาระงับเหตุ
กู้ภัยก็มา ส่วนคนก่อเหตุก็พากันแยกย้ายหลบหนีไป
ก่อนจะหนีกันไปแยกย้ายไปเนี่ยยังตะโกนไว้บอกเดี๋ยวไอ้คนที่เหลือจะมาเอาให้ตาย
โอ้โห ขู่ให้เจ๊ปรานีแกต้องย้ายออกจากพื้นที่ด้วยไม่งั้นโดนอีก
ดุอะไรขนาดนี้เนี่ย นี่แกไม่กล้าเปิดร้านเนี่ยแกบอกหลายวันแล้วเนี่ย อื
ก็เลยร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเพราะว่าคดีไม่คืบหน้าเลย
คือในจินคือไม่ไม่เหมือนไม่ได้อยากมามีเรื่องอะไรกลัวเรื่องมีเรื่องคือนายจินไม่อยากมีเรื่อง
แต่ในจีนมาประเด็นแค่เรื่องรถ ค่ะก็แต่ในหนึ่งอะมีมาวนเวียนเพราะว่า
จะขู่ที่จะเอาพี่ชายน้องคนนี้อยู่ว่าขู่ขู่ขู่เหมือนว่า
แบบว่าถ้าเจอถ้าเจอก็จะเอาให้ถึงตายเลยค่ะ ถ้ามากลับมาที่นี่มาวนเวียนอยู่แถวแถวเนี้ยค่ะ
จนพี่ชายเขาต้องไปหลบอยู่ต่างจังหวัดต่างจังหวัด
ตอนนี้เราเองเป็นยังไงบ้างความหวาดกลัวหวาดระแวง ก็
พ่อและแม่ก็ยังหวัดกลัวระแวงอยู่ค่ะ
คือไม่จบอะก็ยังขู่น้องว่าไม่จบก็คือยังขู่เรื่องพี่ชายเรื่องอะไร
ถ้าเกิดเขาดูข่าวจะฝากอะไรถึงเขาไหมคะให้เขาหยุดพฤติกรรมเลยนะ
ใช่ก็คืออยากให้เขาหยุดนะคะเพราะว่าคุณทำเกินกว่าเหตุจริง
คุณบุกลุกเข้าไปเหมือนจะพยายามฆ่าเขาในร้านเลยก็ได้เพราะว่าเขาจมกองเลือดแล้วอะ
แล้วคือเรื่องมันก็อีกอย่างมันก็รู้จักกันทั้งนั้นนะคะเออแล้วอีกอย่างก็คือเราทั้งขอร้องทั้งยกมือไห้แทบจะกราบเท้า
กันแล้วก็ไม่มีใครฟัง ที่เกิดเหตุท้องที่สภ.บ้านฉางจังหวัดระยองนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับคือทางเจ้าของร้านส้มตำไก่ย่างที่เป็น พี่สาวของคนเจ็บด้วยบอกว่าไปแจ้งความที่สภ.บ้านฉางแล้ว นะส่วนน้องชายก็คือนายสวัสดิ์ ถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลระยองนะครับเพราะว่าเจ็บหนักนะครับศีรษะถูกตีอย่างแรง แตกเย็บหลายเข็มเสี่ยงต่อการเลือดคั่ง
ในสมองแต่ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ยังต้องอยู่โรงพยาบาล
แต่ทางคดีเนี่ยเจ้าของร้านบอกเรื่องมันเงียบไง ค่ะ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของในจินนะฮะ
ทางฝั่งของคนเจ็บฝั่งของผู้เสียหาย
บอกว่าเปิดประตูรถกระบะเข้าไปนั่งคนแรกเลยอะ
ห่างจากร้านขายส้มตำเนี่ยสองกิโล ซึ่งตรงจุดนี้จะมีบ้านเช่าอยู่ติดกันหลายห้องนะครับ ค่ะ
นี่ก็พยายามถามหาว่าจินอยู่ไหนสุดท้ายเจอจินนะฮะนี่ฮะจินออกมานะครับ
นี่ยืนเท้าเอวอยู่คนนี้ อ่า จินออกมาคุยกับจ๋า
แต่จ๋าบอกดูจินดูท่าทางแปลกนี่เห็นไหมบิดบิดงองอ
คือปวดเมื่อยตัวหรือเปล่าจิน นี่วอกแวกวอกแวกนี่จะล้มจินจะล้มหรือเปล่า
จินจะล้มเหรอปวดท้องจินปวดท้อง นี่เท้าเอวนี่ฮะ
ถามอะไรจินก็บอกไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลยนะ
ขึ้นนะคะพี่มีการทะเลาะกันเหรอคะ ไม่มีครับ
ที่ไหนที่ร้านส้มตำอะค่ะพี่
ไม่มีครับ อ๋อ อืมอืมอืมเห็นเห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องรถกันเนี่ยค่ะพี่พี่พอทราบไหมคะ
ข้อมูลตรงนี้ ไม่ไม่ไม่รู้ครับ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ค่ะอืมกับกับพี่หนึ่งเองเป็นเพื่อนสนิทกันไหมคะกับพี่
ไม่สนิทเท่าไหร่ก็สนิทอะไรครับ รู้จักกันไหมคะ
กับทางเจ้าของร้านส้มตำ รู้จักครับ อืมสนิท
กันมากไหมคะ สนิทกันมากไหมคะ ก็ เป็นแม่ไง อ๋อ
เป็นแม่เหรอคะ ใครเป็นแม่ใครนะคะ ไม่รู้เนี่ย
คือทางฝั่งของร้านส้มตำเนี่ยเขาบอกว่าเขาจอดรถกระบะอยู่คืนส่งท้ายปีเก่า
ตอนรับปีใหม่แล้วอยู่ดีจินเนี่ยเข้าไปนั่งเลย นี่จะไล่ลงก็ไม่ลง ค่ะ
สุดท้ายสามสิบคนได้ไปถล่มร้านเขา ค่ะ
น้องชายเจ้าของร้านเขาเจ็บสาหัสแต่ คดีมันไม่คืบนี่ จินยังอยู่ที่บ้านตรงนี้ฮะกับกับพี่ถึงเอง เป็นก็จะได้กับพี่กับพี่
เพื่อนบ้านบอกว่าปกติแล้วจินจะมีพฤติกรรมแบบนี้ฮะ
ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของยาเสพติด
เพื่อนบ้านก็หวาดระแวงกันหมด ก็พยายามต่างคนต่างอยู่พยายามไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
ขนาดแม่ของจินเองยังถูกจินทำร้าย
ยังไงก็ฝากพี่สพบ้านฉางหน่อยก็แล้วกัน
เจ้าของร้านขายส้มตำเขาบอกเขาเปิดร้านไม่ได้
เขาก็กลัว เพราะฝั่งนี้ขู่เอาไว้แล้วยังไม่ถูกดำเนินคดีอะไรกันเลย